อีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องหวยสามสิบล้าน
วันนี้ สี่ มิถุนายนนะคุณสืบสกุล
ต้องตามเพราะว่าทั้งสองฝ่ายคือจะไปขึ้นศาลจังหวัดกาญจนบุรี
วันนี้ตั้งแต่เช้าที่ผมมาทำงานเนี่ยตั้งแต่ตีสามเนี่ย
เห็นทีมข่าวของเราผมก็ถามว่าไปไหนกันแต่เช้า
บอกจะไปกาญจนบุรีไปตามคดีหวยสามสิบล้าน

ถูกต้องนะคะก็เดี๋ยวต้องรอดูนี่แหละ
ว่าจะออกมาเป็นยังไงทีนี้เราไปดู

ฝากฝั่งของทางด้านหมวดจรูนเนี่ย
ก็มีการไปทำบุญกันนะคะคุณผู้ชมเอาเลิกเอาชัย
ส่วนฝากฝั่งของทางด้านครูปรีชากับทนายเหมือนกันนะ

เดี๋ยวมีคลิปให้ได้ดูกันด้วย

แต่อันนี้ไปดูบรรยากาศของนายอัจฉริยะ
เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ไปกับทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายความทนายประชาชน
แล้วก็เป็นทนายความของหมวดจรูน
ก็ไปทำบุญไปไหว้พระที่วัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
เป็นการเอาเลิกเอาชัยก่อนไปขึ้นศาลที่กาญจนบุรี
คือสารนัดไต่สวนกรณีครูปรีชายื่นฟ้องทนายสิทธา
เพราะว่ามีการนำคลิปเสียงไปเผยแพร่
ทีนี้ที่บอกว่าไปยื่นฟ้อง
เป็นภาพนิ่งที่เห็นว่าไฟล์แต่ละไฟล์มันอยู่ในโฟลเดอร์
แล้วมันมีเบอร์โทรศัพท์ทีนี้เขาก็เลยไปฟ้องเรื่องนี้แหละค่ะ
โดยทนายตั้มก็บอกนะบอกว่าไม่ได้กังวลใจอะไรเกี่ยวกับคดีเลย
เพราะว่ามีพยานหลักฐานพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อความถูกต้องอยู่แล้ว
ส่วนคลิปเสียงที่บอกว่ามีการเผยแพร่
อันนี้ไม่ได้ผิดข้อกำหนดของศาล
การที่จะเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาล
สารจะต้องมีข้อกำหนดให้ทั้งสองฝ่ายปฏิบัติ
แล้วพอมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งละเมิดหรือว่าทำผิดกฎ
อันนี้แหละถึงถือว่าเป็นการละเมิด
ส่วนตอนบ่ายอาจจะมีการไต่สวนมูลฟ้อง
คดีที่ครูปรีชายื่นฟ้องหมวดจรูน

ซึ่งไม่สามารถนำหลักฐานเข้าต่อสู้ได้
แต่สามารถซักค้านได้ตามกระบวนการเท่านั้นนะคะ
โดยยืนยันว่าการต่อสู้คดีที่มาอย่างยาวนาน

แล้วทนายตั้มเองก็มั่นใจในความบริสุทธิ์ของหมวดจรูนด้วย
ส่วนพยานหลักฐานใหม่ต่างที่ทางครูปรีชาอ้างเนี่ย
จะมีช็อตเด็ดจะเอามาต่อสู้ในชั้นศาล
ถามทนายตั้มว่าทนายตั้มรู้สึกยังไง
ทนายตั้มก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นพยานบุคคลมากกว่า
แล้วก็ฝากบอกไปถึงครูปรีชานะ
ว่าไม่มีอะไรจะคุ้มครองคุณได้นอกจากความดี

ก็มั่นใจอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าเราเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของคุณลุงจรูนนะครับ
แล้วเราก็รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีเรื่องเท็จเยอะนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะต้องไปจับผิดกันว่ามีอะไรบ้าง
คิดว่าไม่มีอะไรมากนอกจากพยานบุคคลมายืนยันเท่านั้นแหละนะครับ
เขาจะพยานบุคคลมาทำลายน้ำหนักพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ซึ่งมันเป็นไปได้ยากแล้วเพราะว่าการพูดของคนเนี่ยก็สามารถจะให้การกลับไปกลับมาอะไรได้อยู่แล้ว
แม้แต่พวกของเขาเองนะครับที่ตอนแรกให้การกับ สภ.เมืองกาญอย่างหนึ่งไปให้การกับ ที่กองปราบอย่างหนึ่งไปให้การกับศาลอย่างหนึ่ง
ตรงนี้แหละมันก็เป็นจุดพิรุธที่ศาลเขาจะมองอยู่แล้วว่าพยานคนนี้มีน้ำหนักความน่าเชื่อถือแค่ไหนคงจะไม่มีอะไรที่คุ้มครองเขาได้นะครับ
ความจริงเท่านั้นนะครับที่ที่จะคุ้มครองคนดีนะครับส่วนของเขาเนี่ยก็ต้องปล่อยไปตามชะตากรรมในเมื่อเขาเลือกทางเดินแบบนี้
คุณผู้ชมคุณสุดสกุลคือ เราไม่ ได้เห็นทนายตั้มเนี่ย ให้ สัมภาษณ์กับ สื่อนี่ ประมาณสัก เกือบเดือน แล้วนะ เพราะก็เงียบมา ตลอดเลย เออมี เมื่อวานนี้ค่ะที่ไปทำบุญ แล้วก็ให้ สัมภาษณ์นะคะ ก็มั่นใจ แล้วล่ะครับ เพราะ ว่า เราเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของคุณลุงจรูญ นะครับแล้วเราก็ รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย มี ให้ เยอะ นะครับพรุ่งนี้ก็คงต้องไปจับพยาน กันใหญ่แล้ว คิดว่าไม่มีอะไรมากนอกจาก พยานบุคคล
ส่วนคนที่ยังออกโรงอยู่เรื่อยๆ ก็คือนายอัจฉริยะเนี่ยแหละฮะนายอัจฉริยะก็เปิดเผยนะครับว่าในคดีที่ครูปรีชาฟ้องละเมิดอำนาจศาลแก่ทนายสิทธานั้นนายอัจฉริยะบอกว่าไม่มีทางเข้าข่ายละเมิดอย่างแน่นอน เนื่องจากไม่ได้ผิดกฎข้อตกลงของศาลเลยนะฮะ
ส่วนความคืบหน้าที่จะต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลศาลจังหวัดกาญจนบุรีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนั้น จากการตรวจสอบไปยังศาลเจ้าหน้าที่แจ้งว่าไม่ได้มีคดีฟ้องใดๆ จึงไม่ต้องมาขึ้นศาลอีก
ตอนนี้ถ้าจะฟ้องคือฟ้องหลายอันนะไม่รู้จะฟ้องอะไรกันบ้างฟ้องเรื่องคลิปฟ้องเรื่องโลกโซเชียลฟ้องอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด
แต่ว่านายชะยะบอกตอนนี้ที่เช็คไปแล้วที่ศาลไม่มีไม่มีคดีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
เมื่อกี้เห็นชื่อชัดเจนเลยนะถวายผ้าเหรอฮะ ใช้ชื่อเลยนายอัจฉริยะ
คุณผู้ชมหลังจากดูฝากฝั่งของหมวดจรูนไปแล้วนั่นคือทนายตั้มกับนายอัจฉริยะ ครับ
ทีนี้มาดูฝากฝั่งตรงข้ามกันบ้างค่ะ ความเคลื่อนไหวกันหน่อยนะคะ
ทนายความของครูปรีชาก็คือนายวรยุทธ์บุญวงศัยเนี่ยโพสต์คลิปนี้คุณผู้ชม
อยากให้คุณผู้ชมดูคลิปแล้วก็อยากให้ฟังด้วย คือกำลังร้องเพลงคาราโอเกะกันอย่างสนุกสนานเลยอะ
จะให้ฟังเสียงครูปรีชาว่าร้องเพลงเพราะไหมหรือเปล่า
ใช่เดี๋ยวจะให้ฟังด้วยแล้วก็เป็นเพลงขอบคุณแฟนเพลงของยอดรักสลักใจ
ลูกทุ่งชื่อดังนะคะที่เสียชีวิตไปแล้วก็ทั้งคู่ก็ได้ร้องเพลงกันเหมือนกับแบบ
มีนัยยะอะไรหรือเปล่าเนาะแล้วก็ใช้เพลงนี้นะฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยนะคะ
นี่แหละเห็นไหมกอดกันกลมเลยนะคะครับ
ฝากฝั่งทำบุญอีกฝากฝั่งหนึ่งร้องเพลงสบายใจ
มีการแชร์โพสต์ภาพครูปรีชากับทนายความเนี่ยแหละค่ะ

คือเหมือนกับว่าการที่เอาเพลงที่ยอดรักร้องเป็นเพลงสุดท้ายก่อนตายมาร้องก่อนขึ้นศาลเนี่ย

นี่ไงถึงได้บอกไงทางฝากฝั่งครูก็อาจจะมีนัยยะขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ
แต่นายอาชียะโอ้โหออกมาบอกว่านี่เป็นเพลงเป็นลางหรือเปล่า

วันนี้ทีมข่าวของเราก็คงมีรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
เรื่องของการขึ้นศาลจังหวัดกาญจนบุรีของคดีครูปรีชากับหมวดจรูนนะครับ
ครูปีชาฟ้องว่าหมวดจรูนยักยอกทรัพย์นะครับ